ข้าวใส่ไข่

คารพุธ วันนี้วันพุธ

เรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับทำงานกับพิธีกรระดับประเทศ
ฉันทุกครั้งที่ฉันนั่งกับเธอฉันอุ้ยฉันรู้หรอ

มันดูเหมือนเกิน เออเอ๊ะแหมทำงานกับพิธีกรระดับประเทศเพราะฉะนั้นต้องลุ้นว่า
นี้เราจะทำกับใครไง ต้องตบหน้าเมน โอ้นี่เป็นเกียรติมากนะ แต่เมื่อคืนผมผมดูคุณสัม

ไปนั่งอยู่นอนอยู่ใต้ใต้เตียงพอลล่าเขาเลยนะ
มึงถามอย่างนี้ได้ยังไง ลื้อไปลื้อหมดเนาะ ลื้อหมดสคริปต์คือลื้อมาลื้อมา ลื้อหมด เราหันไปเห็นตัวเลขบนหน้าคุณ

คือคือเขาไม่ได้โดนตบมั้ง

แต่ว่าถูกปฏิเสธอย่างหยาบคาย
ด้วยการกระชากหน้ากากอนามัยทิ้งกับพื้นอะนี่ลองดูหน่อยลองดูหน่อย
เนี่ยนะฮะแล้วก็ให้ไล่ให้ออกจากร้านไปด้วยนะครับ
อ่ามีเสียงไหม ที่นี่เขาจะทำงานกันเชิญ แล้วพี่มีสิทธิ์อะไรคะเมื่อกี้ดึงแมสหนูออกพี่มีสิทธิ์อะไรมากระชากแขนหนู แล้วเมื่อกี้พี่มีสิทธิ์อะไรคะหนูมาสมัครงานพี่มีสิทธิ์อะไรมากระชากแขนหนูมาดึงหูหนู หนูยังไม่ได้เป็นพนักงานที่นี่นะคะทำไมมาทำอย่างนี้
ผู้จัดการร้านก็ไม่ใช่ พูดจาไม่ดีด้วยเลย
ถ้าหนูถ้าหนูดึงแมสพี่ออกบ้างพี่จะรู้สึกยังไง
โอเค โอเค โอเคค่ะ Security อยู่ไหน นี่นะคะ
มาชี้หน้าว่าคนที่เขามาสมัครงานอืม

เดี๋ยวพี่ให้ใบ warning เขาโอเคนะคะ เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่ผู้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือเป็นประเด็นขึ้นมาทีเดียวเลยนะครับ
เพราะว่าน้อง ผู้ หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะเขาถูกไล่ออกจากร้าน นะครับ นี่ นะคะนี่มา ถึงก็ท
แล้วก็คือตัวเขาเองเนี่ยไปสมัครงานนะฮะแล้วก็เหมือนกับไปถูกกระชากหน้ากากออกแล้วก็ดึงหูด้วยนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยตัวน้องคนนี้เนี่ยก็กลับเข้าไปอีกทีแล้วก็ไปถ่ายคลิปอันนี้ไว้ที่เราได้เห็นกันเนี่ยนะครับ
สุดท้ายแล้วทางผู้จัดการร้านเนี่ยต้องออกมาห้ามนะฮะล่าสุดนะฮะน้องผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าภาวินี
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเดินทางไปแจ้งความแล้วนะฮะกับทางพนักงานสอบสวนสน.ลาดกระบัง
เปิดเผยแบบนี้ครับบอกว่าต้องการภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้าน
เพื่อเอามายืนยันนะครับว่าตนเองนั้นเป็นฝ่ายถูกกระทำแล้วก็ไม่ได้เริ่มต้นก่อนด้วย
เพราะหลังจากที่มีการโพสต์เฟซบุ๊คไปแล้วมีหลายคนเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า
ตัวน้องคนนี้เนี่ยเป็นฝ่ายไปเหวี่ยงพนักงานเขาก่อน เธอเลยต้องการปกป้องตัวเองนะครับ
ซึ่งส่วนตัวมองว่าพนักงานเนี่ยไม่ได้มีวุฒิภาวะและไม่มีการสำนึกผิด
เพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อมาขอโทษอะไรเลย
เบื้องต้นนะครับพนักงานสอบสวนก็ได้ประสานฝ่ายสืบสวน
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดจากทางร้านนะฮะเพื่อสรุปหาข้อเท็จจริงแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็จะสามารถแจ้งข้อหากับทางคู่กรณีในข้อหาใดได้บ้าง
ซึ่งพนักงานคนดังกล่าวเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่กับทางบริษัท
และทางบริษัทมองว่าการกระทำของพนักงานคนดังกล่าว

จึงได้ให้พนักงานพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานของบริษัท

คือให้ออกเลยนะฮะ
เนี่ยครับขณะที่สาวผู้ก่อเหตุนะครับ

ทัวร์คงลงเยอะนางเยอะอะเธอวันนี้ทัวร์
ทัวร์ลงนางเยอะจริงเพราะว่าข่าวนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ของวันอะ

ก็จริงแล้วเราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
นะทางน้องผู้หญิงคนนี้ภาวินีเนี่ยก็บอกว่า
อยากให้เอากล้องวงจรปิดมาเปิดเลยว่าเธอเป็นคนไปเริ่มหรือใครเริ่ม

แต่ตอนนี้ยังไม่มีภาพกล้องมูลจรปิดออกมาถูกไหม

อยู่ดีก็โดนแบบว่าพี่คนนี้เขาแบบ กระชากหน้ากากอนามัยออก

ถ้าใครอยู่แถวสารยาคงจะรู้จักร้านนี้นะครับ
คุณสามารถไปตรวจโควิดได้นะครับ
ไปตรวจโควิดเนื่องจากว่านักดนตรีที่ร้านอะ

แขกที่ไปที่ร้านก็กรุณาไปตรวจกันสักนิดนึง
คุณมีสิทธิ์ตรวจฟรีนะ The Lounge สาร ที่ร้านอะไรนะ
โอเคไปอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เมื่อวานนี้เราเห็นภาพเหตุการณ์เนอะ

หล่นใส่หัวของเด็กนักเรียน

เออแต่ว่างานศพตอนนี้ธรรมดาเขาให้ใช้พลุอีกแบบนึง
ที่มันเป็นแบบยิงขึ้นไปแล้วมันแตกบนฟ้า
แต่ว่าทางคนนี้เขาไปซื้อมาหกลูก

แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นพลุตะไลไง

หล่นลงมาแล้วไอ้ที่จุดนะ

แล้วเด็กตอนนี้โคม่าอาการสาหัสเลย

จากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็คือเป็นเป็นพลุอย่าง
ที่พี่หนุ่มว่าเนี่ยที่ใช้จุดในงานศพ
ลงมาที่ศีรษะของเด็กหญิงนัชชาสวัสดี

อายุเพียงแค่สิบปีเท่านั้นเป็นนักเรียนชั้นป

ขณะที่น้องแล้วก็เพื่อนรวมสามคน
กำลังเดินออกจากโรงเรียนเพื่อจะกลับบ้านค่ะ

ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล

ต่อมาทางตำรวจสพปักทงชัย

ข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส

ในโลกออนไลน์ก็มีการเปิดเผยภาพ

โดยเป็นช่วงเวลาที่ไอ้เจ้าพลุอันนี้

หล่นลงมาใส่ศีรษะของน้องมิ้น

น้องกำลังเดินออกมาพร้อมกับเพื่อน

ขณะกำลังเดินจะถึงประตูโรงเรียนแล้ว
ก็มีไอ้ตัวพลุเนี่ยพุ่งลงมา

โดยนางพัชรีเป็นแม่ของน้องมิ้น
ก็เปิดเผยบอกว่าน้องมิ้นเป็นลูกสาวคนเดียว

ทั้งสองคนเนี่ยรวมไปถึงญาติของคนที่จุดด้วยเนี่ย
ก็เข้ามาพูดคุยแล้วก็ขอโทษเรียบร้อยแล้ว
พร้อมกับยืนยันว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง

ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ในขณะเดียวกันตำรวจสพปักทงชัย

พร้อมด้วยนายจำลองพุทธีดร
ผู้จุดพลุแล้วก็บ้างไฟ

สงสารเด็กน้อยแล้วลูกคนเดียวด้วยนะ

แล้วบอกน้องเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมากเลย

ก่อนที่ญาติเนี่ยจะนำเงินสดจำนวน

เนื่องจากว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้ตั้งใจ
แล้วผู้ก่อเหตุไม่ได้มีพฤติกรรม
หลบหนีแต่ว่าสำหรับน้อง

มันไม่ได้แตกบนฟ้าด้วยมันดันแตกลงมา

หมอบอกเลยว่ารอปฏิหารเพราะว่า
ก้านสมองน้องตายตอนนี้

แล้วพ่อแม่เนี่ยตอนนี้ก็คือแบบ

วันนี้เนี่ยตอนเช้าเขาก็ได้มีการ
ไปไหว้พระธาตุ

เพื่อที่จะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือลูก
คือพ่อกับแม่เนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้

ที่สำคัญทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคนที่จุดเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นมันเป็นประเพณีของเขา
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับไปนะว่าประเพณีเนี่ยมันปัจจุบันเนี้ย
คือบ้านเรือนมันเปลี่ยนไปหมดแล้วบ้านเมืองมันเปลี่ยนไปหมดแล้วไง
นึกว่ามันวัดก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนเด็กเดินไปเดินมาเนี่ย
เด็กสามโมงกว่าเด็กกำลังกลับบ้านนี่สามโมงกว่านะ
พอเด็กเดินออกไปเสร็จปุ๊บแล้วจุดแล้วตกลงมาใส่หัวเด็กแบบนี้
คือถ้าเป็นสมัยก่อนอย่างบ้านอาศัยบางทีมันก็จะอยู่ห่างกันแต่เดี๋ยวนี้ชุมชนมันใกล้กันด้วย
จุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าจะส่งให้แบบดวงวิญญาณไปสู่สวงสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย

เปลี่ยนไปทำแบบอื่นได้ไหมอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าแบบนี้เขาไม่ได้ใช้กันมานานแล้วด้วยซ้ำไป
เขาเปลี่ยนเป็นพลุแบบอีกแบบหนึ่งที่แบบเราใช้
ยิงขึ้นฟ้า ยิงขึ้นฟ้า ถูกไหม อืมเป็นเหมือนพลาสติกอะไรหรือสักอย่างอะ
ซึ่งมันไปแตกบนฟ้ามันไม่ได้แตกอยู่ข้างบนข้างล่าง
แต่อันนี้มันยังเหมือนตกลงมาเอาง่ายโคมลอย
เรายังต้องใกล้ใกล้รอยกระทงเรายังไม่ให้ลอยโคม
มันมีเหตุการณ์หลายอันนั้นตกลงมาหลังคาบ้านเขาไหม้
หรือวันดีคืนนี้มุดไปตกใส่หัวใครขึ้นมาทำไงอะ

หมิวส่งมาบอกว่าบ้างตะไลเออบ้านเราเรียกแบบนี้
เขาเลิกใช้กันแล้วใช่ไหมตอนนี้อยากจะรู้เขา
คือเขาอาจจะมีจุดแต่ว่ามันคงไม่ใช่ที่นี่เนี่ย
เขาบอกว่าล่าสุดผู้ว่าจังหวัดก็เตรียมหารือเรื่องนี้
ว่าจะมีการยกเลิกการจุดพลุแบบนี้หรือเปล่า

คือมันไม่ได้เหมือนกับสมัยโบราณโบราณโบราณที่แบบว่า
บ้านอยู่ห่างกันอะไรอย่างเงี้ยนี่มันแบบ
เออมันนี่นี่เป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นท่อ พี วี ซี
มันส่วนใหญ่อยู่ที่อีสานถูกต้องไหมล่ะ
อันนี้ทางผู้ว่าโคราชหารือยกเลิกประเพณีจุดพลุตลัย
หลังเกิดเหตุสลดตกใส่หัวเด็กสาหัสนะคะ
ท่านก็บอกว่าจากกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
ก็ทำให้น้องมิ้นได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล

อย่างที่เราแจ้งไปว่ามีการดำเนินคดีกับสองคนที่เป็นคนจุดไปด้วยนะคะ
ทางผู้ว่าเขาก็เลยหารือบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ

ปกติการจุดพลุตะไลเนี่ยจะต้องขออนุญาตจากทางส่วนราชการ
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าประเพณีงานศพเป็นวิถีของชาวบ้าน
จึงมีการจุดพลุตลัยตามความเชื่อ
ส่วนตัวนั้นไม่อยากให้มีการจุดพลุตลายในงานพิธีต่าง
จากว่าปัจจุบันนี้ความเจริญของบ้านเมืองมีมากขึ้น
ส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนแล้วก็ประชาชน
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนราคาแพงมาก
เขาบอกว่าการจุดผู้ไม่ได้มีประโยชน์อันตรายแถมสิ้นเปลืองอีกต่างหาก
อยากจะให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบในการปฏิบัติตามความเชื่อจะดีกว่า

เรื่องของการจุดผู้ตลัยให้ทุกอำเภอสอดส่องดูแล

ท่านบอกว่าต้องกำชับเข้มงวดมากขึ้น
พร้อมทั้งจะไปศึกษาดูข้อกฎหมาย
ถ้าห้ามหรือยกเลิกการจุดพุตลัยได้

ไฟไหม้บ้านนี่ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

รวมถึงอันตรายต่อชีวิตของประชาชนในย่านนั้นด้วย
คือต้องหยุดจริงต้องหยุดมันอันตราย
คือแล้วไปอยู่ในเมืองอะ แล้วบ้านเมืองมันเปลี่ยนไปหมดแล้วตอนเนี้ย ใช่
ดวงวิญญาณไปสู่สวรรค์
แต่สุดท้ายไอ้พลุอันนั้นมันกลับมาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน

คือแบบมันไม่รู้พูดไม่ถูกอะ เราก็ภาวนาเนาะให้น้องมีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์เดียวนี่แม่เขาพ่อแม่อย่างที่คุณหนุ่มบอกว่าก็เดินทางไปกราบขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะ
มาอีกหนึ่งเรื่องครับชาวบ้านภาวะกัน
เอ้า เมื่อวานเราเจอปอบ ปอบอุ้ย

ตกใจโถกูเห็นอ่านสู้ตายปอบปอบเนี่ย
มีวันไหนไม่มีปอบบ้างจะมานั่งอุ้ยทำไมตอนนี้
เชิญครับยังไงปรากฏว่าปอบเนี่ยไปสิงร่างแม่เท่าอายุแปดสิบปี
แล้วยังไงลูกสาวก็เลยไปนิมนต์พระมา
ส่วนใหญ่พระที่ไปปราบปอบเนี่ยร้อยละร้อยเลยนะร้อยละเก้าสิบ
พระวิ่งหนีแล้วฉันนั่งอ่านข่าวเรื่องปอบมาตั้งนาน
สังเกตพระหนีนะฮะถ้าเป็นปอบจริงพระหนีนะ
แล้วที่นี่ล่ะ ก็เนี่ยลูกสาวเขานิมนต์พระมา
บอกอาการยังไม่ดีขึ้นอันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมิ
จังหวัดชายภูมิเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องปอบ
เยอะพอสมควรที่อำเภอเทพสถิตเนี่ยนะฮะ เกิดชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกเฮ้ยเขาเกิดอาการ หวาดกลัว
หลังจากที่ผีปอบเนี่ยสิงร่างหญิงชราท่านหนึ่งต่อมาทราบชื่อว่านางศรีต้นวุฒิ
อายุของยายเนี่ยแปดสิบปีแล้วก็ไปสอบถามลูกสาวลูกสาวก็คือนางสมร
เปิดเผยว่าปกติเนี่ย แม่ไม่เคยมีอาการแบบนี้ แม่ไม่เคยมีอาการแบบนี้
โดยจะ มีนิสัย ร่าเริง แม่จะพูดจาไพเราะ อยู่ดีๆเนี่ยแม่เปลี่ยนไปไม่เคย ติ แม่ ใหญ่แม่ใหญ่ อยู่ไสเนี่ยบ้านอยู่ไสแม่ใหญ่อะ
ที่ผ่านมาแม่ไม่เคยดุด่าลูกหลานเลยนะ แล้วก็พูดจารู้เรื่องมาตลอด
ต่อมาเนี่ยอยู่ดีอาการของแม่เปลี่ยนไปแม่มีอาการ พูดจาก้าวร้าวใช่ใช่
พร้อมกับพูดเรื่อยเปื่อยจับใจความไม่ได้ลักษณะทุกคนชาวบ้านบอก
นี่แหละผีปอบเข้า สิ่งหนึ่งที่ลูกหลานจะทำได้ก็คือการไปนิมนต์พระ
เพื่อมาทำการไล่ผีปอบนะฮะที่ตำบลบ้านไล่เนี่ยมาทำพิธีทางศาสนา
เพื่อขับไล่ผีปอบให้ออกจากตัวแม่ซึ่งในขณะที่พระได้ทำน้ำมนต์ให้อาบเนี่ย
แกหนาวแกมั้ง นะนี่นางเทกลับเลย
เนี่ย นี่ดูดิเอาเนี่ยแกก็โยนผ้าโยนอะไรไปดูอะหล่นมาเออเอาเนี่ย
เนี่ยแกก็จะคว่ำคว่ำถังอะ แกหนาวของแก เออแกหนาวเนี่ย
ไม่คือลูกสาวเนี่ยลูกสาวเนี่ยไปคิดบอกว่าธรรมดาเมื่อก่อนเนี่ย
แม่เนี่ยเป็นคนปกติเป็นคนปกติพูดจาดีสนุกสนานเฮฮา
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังหลังเนี่ยหลังจากที่มีหมอดูคนนึงเนี่ย
เข้ามาในหมู่บ้านนี้แล้วก็มาเจอกับแม่แล้วก็เหมือนกับมาสวดมนต์ให้แม่ฟังสักอย่างหนึ่งเนี่ย
หลังจากนั้นอาการของแม่เนี่ยเปลี่ยนไปเออพอเปลี่ยนไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
กลางวันเนี่ยแม่ก็จะนอนนิ่งนอนแบบคุมโปรงอยู่พอกลางคืนแม่จะเป็นอีกคนนึงเลย
ก็เลยไปนิมนต์พระมาให้พระเนี่ยมาทำน้ำมนต์อาบให้
ปรากฏแม่เนี่ยพออาบเสร็จแม่ก็มีอาการนอนลิ้นจุกปากในตอนแรก
พอหลังจากนั้น เนี่ยก็ มาลาดลูกสาวก็ทำน้ำมนต์อีกก็ไปลาด ที่วัดบ้านไหนนะ
แม่ก็เหมือนกับพยายามดึงถังน้ำมนต์ออกทางอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เขาบอกถ้าแม่ไม่หายดีพาแม่ไปหาหมอ
แกจะไม่สบายเอาเนอะ

สงสารยายแกเนอะ ก็นั่นไงแล้วไปบอกว่าแกเป็นปอบ ไปหาหมอ

แล้วค่อยไป ไปทำอะไรก็ว่ากัน

พอคนแก่แกก็จะบ่นแกก็จะอะไรของแกไปเรื่อยแหละ

แต่ลูกไปคิดว่าปอบเข้าไปลาดน้องลาดน้ำเดี๋ยวเป็นไข้ปอดบวมปอดบวมขึ้นมายุ่งเลยเนี่ย

ด่าอะไรกันอีกแล้วอารมณ์ขึ้นอีกแล้ว
อะไรกันสักอย่างนั้น เนี่ยเอาจริงก็ตอนนี้ ยังไงเขาต้องเอายายไปตรวจร่างกายก่อน
นึกออกป่ะว่าบางทีลูกสาวเขายังมั่นใจจนถึงวันนี้ว่าแม่เขาเปลี่ยนไป
แม่เขามีอาการเปลี่ยนไปหลังจากที่หมอดูคนนั้นมาสวดสวดสวดเนี่ย
ก็เลยปอบสิงร่างแน่นอน

บ้านนะฮะไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ส่วนหนึ่งเขาจะมีความเชื่อเรื่องปอบกันอยู่แล้ว
เขาถึงจะมีพิธีไล่จับปอบกันไงน้องที่จับปอบใส่
ผมจะพาไปหาหมอก่อนผมจะให้เช็คก่อนเรื่องของแบบอัลไซเมอร์
เรื่องของแบบโรคคนแก่โรคชะลาโรคอะไรอย่างนี้

คืออยู่ดีก็จะพูดเองเออจำอะไรไม่ได้แล้วก็พูดไปเรื่อยเปิดอะไรอย่างนี้
ก็ก็จะจะผมจะไม่มองเป็นเรื่องของปอบก่อน
แต่นี่คือไปไปมองแบบนั้นแล้วก็เอาน้ำไปลาด
เดี๋ยวแกปอดบวมขึ้นมาเลยยุ่งนะ อันตรายอีก จริงอายุแปดสิบแล้วนะ นะ
อ้าว ข่าวต่อไป ถึงวันที่เราจะต้องมาอ่านอีนก เอี้ยงกันอีก แล้วฮะ อีกเรื่อง หนึ่ง วันนี้ วันที่สามสิบเอ็ดค่ะ
โอเลี้ยงคุณแม่ใช่ปกติน้องโอเลี้ยงจะต้องมา
ก็ยังดีกว่ารอยพญานาคนะ เอออุ้ยมีหลายอย่าง ฮะ เอาอีกแล้ว
ล่าสุดอีเจี๊ยบก็ออกมาด่านะ
ข่าวชอบไปนำเสนอเรื่องของไอ้รอยพญานาคกันนะนะ

เราไม่เล่าอยู่แล้วแต่บางทีมันมันชอบมีข่าวแพร่มออกมา
คนอื่นนะเล่ามาทั้งวันตั้งแต่ตีห้าจนถึงห้าโมงห้าสิบเก้า โอ้โห
วงปั๊บพี่หนุ่มเล่าปั๊บพรุ่งนี้เอาแล้ว

เอาเอานกเอี่ยงดีกว่าเอานกเอี่ยง

เดี๋ยวมานกเอี่ยงไปเลี้ยงโคเท่า

เชิญคุณมดดำหัวม้า
คุณโต้งคุณโต้งเขาบอกมาแล้วเธอโต้งไหนคุณโต้งที่ทำแฟชั่นอะพี่โต้ง
เมื่อกี้ก็ส่งมาหาผมเนี่ยพูดเหมือนผมเลยเรื่องของอัลไซเมอร์
คุณโต้งชัชวิน ใช่คุณโต้งบอกเนี่ยพี่เพิ่งไปทำงานกับ

แต่พี่เรื่องคุยกับน้องผู้ชาย พี่โต้งเขาคุยเรื่อง

อ้าวไม่อ่านเรื่องรอยพญานาค

ถ้ารอยพญานาคขึ้นบางทีเขาคงไม่เห็นกันหรอก

เออแล้วทำไมเอามาพูดกันบ่อยๆนะรอยพญานาค
ขนาดควรพญานาคขึ้นริมโขงจริงเขายังไม่มีรอยทิ้งเอาไว้เลย
นอกจากเขาจะทิ้งอะไรให้ใครเห็นอะ
อย่างโบสถ์อย่างอะไรอย่างนี้ถ้าเข้ามาจริงอาจจะเห็นเป็นใหญ่

ไม่หมายความว่าที่ลูกแก้วมีจริงไหม
ก็ไม่รู้ก็หนุ่มให้ฉันฉันก็เครื่องทิ้งอะ
บางคนบอกว่าถ้าเป็นลูกแก้วจริงมา

กว่าพญานาคแองจี้มีสติ

แต่มีคนเคยเห็นงูทางมะพร้าวเป็นพญานาคก็มี

ขอนแก่น ซึ่งก็จอดไว้ในโรงรถคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอย ครับ
ใกล้กับบ้านพักภายในโรงเรียนก็ไปเดินทางไปตรวจสอบ
ในที่เกิดเหตุสิ่งที่พบ แม่ชาวบ้านตกอกตกใจกันนะฮะ
เพราะพบงูในยาง อะไหล่ คือคือเขาอาจจะไม่ตกใจกันเขาจะตกใจเพราะไอ้คุณเล่าเนี่ยแหละ
เพราะคุณพูดเนี่ยแหละ นี่ไงเขาเจองูตัวนี้นะ งูอะไรงูอะไร
นั่งเล่นโทรศัพท์ไปก่อนเข้าใจไหมเนาะคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
งูตัวเนี้ยมันอยู่ในยางอะไหล่รถยนต์ใต้กระบะก็จึงให้นายชูชีพเนี่ย
ขับรถออกไปในที่โล่งจากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยพยายามใช้อุปกรณ์
เพื่อจับงูจ้ะแต่งูมันก็เลื้อยหนีเข้าไปในซุ้มล้อรถด้านซ้าย
คุณต้องกินชวนป่วยปีแปะกอบ้างนะเพราะเสียงหลังนี่มันไม่ไหวแล้วนะ
โอ้โหสามรายการแล้วเนาะต้องแกะไอ้ซุ้มล้อออกนะฮะก่อนที่จะสามารถจับออกมาได้
พบเป็นงูจงอางยาวเกือบสามเมตร โอ้โหตกใจมาก
เจ้าหน้าที่ทำยังไงจับใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ให้อ่านทำไมอะ อืมอืม
เล่าแค่เหมือนว่างูงูจงอางมันพยายามจะไล่กินงูสิง
ประเด็นน่ะคือ ยาวเท่าไหร่แล้วรถเบอร์อะไร มันยังไม่จบ เพราะงูมันจะต้องกินกันอีก อ่าโอเค หนูก็
หนุ่มเข้าใจไหมเมย์เข้าใจไหมว่ามันยังไม่จบหนุ่มเล่นโทรศัพท์ไป เห็นเงียบไป
คือนายชูชีพก็เปิดเผยอย่างนี้ เขาบอกว่ารถคันนี้ไอ้ทะเบียนเนี่ย อืม
หนึ่งเจ็ดสามสองเนี่ย แม่เพิ่งซื้อรถมายังไม่ครบเดือนเลย ก็ใช้ป้ายแดงอยู่
เมื่อช่วงเช้ามืดตนได้ยินเสียงหมาเห่า แต่เก่ง เราเก่งนะหนูหนูเก่งนะ ยังไงต่อยังไงต่อ
เสียงหมาเห่าที่โรงจอดรถเนี่ยก็เลยลงไปดูเอาไฟฉายส่องปุ๊บ
เป็นไง งูจงอางกำลังกัดกับงูสิงอยู่

พอฉายไปโดนงูจงอางจึงปล่อยงูสิง

ไฟฉายส่องไปปุ๊บงูจงอางปล่อยงูสิง

ฉันได้นั่งใกล้กับพิธีกรระดับประเทศอย่างเธอ มันเกี่ยวอะไรวะ
ไม่รู้จะรู้สึกมันเหมือนจบปริญญาจบอะไร ไม่ไม่เข้าใจมันเพราะอะไร แล้วมันมีความหมายมันมีความ
หมายอะไรไหนบอกสิ ก็พูดอีกทีงูกินงู คือปกติงูงูมันจะไม่ค่อยกินงูเหรอมันเลยตื่นเต้นเหรอ ไม่ก็อ่านให้มันตื่นเต้น

อะไรที่อยู่ภายใต้รถกระบะคันใหม่ งูสิง ต้องถาม อะแล้วไง เออ
ที่งูสิงไปไหน งูสิงก็โดนปล่อยแล้วไง
นั่นก็งูสิงก็โดนต่อยไง

ไปดูทะเบียนอ้าวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เจ็ดสามสองจบไม่มีอะไรละ

หนูจะไปเล่าต่อดีไหมเนี่ยอันอื่นเนี่ยพี่หนุ่ม
น้องคนนี้ก็ส่งมาน้องสุจีรา

เขาบอกใช่ค่ะพี่หนุ่มพี่มดดำพี่รถเมย์
อาม่าหนูเนี่ยก็เสียเพราะความเชื่ออะไรแบบนี้
กว่าจะได้เอาอาม่าไปโรงพยาบาลสรุป

แต่อันนี้ก็คือไปเชื่อซะก่อนไง แต่อยากมีเรื่องแบบนี้ให้พาไปหาหมอก่อน
อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องของแบบต้องเป็นผีเข้าต้องเป็นอะไรอย่างนี้
เนี่ยบางทีมันสายเกินแก้ นะ อ้าวต่อไป เชิญ จริง พี่
ไม่ได้สิเธอของหนุ่มเธอนี่แหละปิดสุสานเลี้ยงโต๊ะจีนผีเนี่ย
ก็มีดรคนหนึ่งเขาทำตามคำสั่งเสียของคุณแม่
คือคุณแม่เนี่ยมีความฝันอย่างหนึ่งว่าอยากจะปิดสุสานแล้วก็เลี้ยงโต๊ะจีนให้กับดวงวิญญาณ
ปรากฏคุณแม่เนี่ยเปลยเอาไว้แล้วแกก็เสียชีวิตลูกก็เลยมาจัดพิธีเอง

คือผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่สุสานที่หน่วยกู้ภัยสว่างอุทยานธรรมสถาน
ที่อำเภอพานทองนะฮะที่ชนบุรีหลังทราบว่ามีการจ้างโต๊ะจีนเนี่ยไปเลี้ยงดวงวิญญาณนะครับ
แล้วก็ได้พบกับดรธนพรวรรณโชธนะฮะ
แกก็อายุ สี่สิบสาม ปีครับเป็นคนกรุงเทพเนี่ยแหละฮะเป็นเจ้าของบริษัทสารเคมีแล้วก็น้ำหอม
เป็นผู้ว่าจ้างโต๊ะจีนนะครับกำลังทำพิธีเส้นไหว้เทพเจ้าอยู่
นี่ ใช่ไหมนี่ใช่ป่ะ

นี่นะฮะ คือจากการสอบถามทางดรธนพรเนี่ยก็บอกแบบนี้ครับ
บอกว่าแม่ของเขาเนี่ยแหละครับเป็นคนตั้งใจจะจัดโต๊ะจีนเลี้ยงผี
แต่ปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตไปซะก่อนทำให้ทางครอบครัวนั้นก็เลยมีความตั้งใจที่จะสานต่อนะฮะ
ก็เลยเข้าไปพิมพ์หาสุสานในอินเทอร์เน็ตปรากฏไปเจอกับสุสานแห่งนี้ครับ
ก็คือสุสานสว่างอุทยานเป็นที่แรกก็เลยโทรติดต่อแล้วก็ประสานงาน
สั่งโต๊ะจีนทั้งหมดสามสิบสองโต๊ะ เพื่อที่จะเอามา ให้กับพูดผีปีศาจหรือดวงวิญญาณเนี่ยได้กินกัน
ปรากฏพอมาถึงที่นี่เนี่ยนะฮะปรากฏว่าพอมาถึงปุ๊บเขาจะจัดสามสิบสองโต๊ะนะคุณพระดำ
อยู่ดีๆเนี่ยเขาไปได้ยินเสียงลอยมาตามลม สามสิบหก สามสิบหกโต๊ะ ขอสาม ว่า

เออข้างหูขอสามสิบหกโต๊ะปุ๊บ
แกก็เลยจัดโต๊ะให้ใหม่เป็นสามสิบหกโต๊ะเลย

ก็พากันไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขสามหกกันนะครับ

ได้มีการไปสอบถามในเอกรักษ์อุ่นดี
นายเอกลักษณ์เนี่ยก็คือเจ้าของโต๊ะจีนเนี่ยแหละครับ
เขาก็เปิดเผยบอกว่าตนเองทำโต๊ะจีนมาสิบแปดปีแล้ว

ป๋องกระพลไง ป๋องตามป๋องเลี้ยงผี ต้องไปถามพี่ ไอ้มีแต่ไอ้ป๋อง

เขาทำมาสิบแปดปีแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ
ส่วนกับข้าวที่เหลือจากการไหว้ผีไหว้วิญญาณพวกนี้
คือทางเจ้าภาพเนี่ยเขาจะไปให้คนยากคนจนกินต่อ
แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็จะแบ่งไปกินในครอบครัวด้วย

นี่ไงเขาจะตอนแรกทั้งสามสิบสอง

ป๋องป๋องมันป๋องมันอาชีพมัน

เออ คือเขา ทำเรื่องของวิญญาณทำ เรื่อง อะไรอย่างเงี้ยกับ เรื่อง แบบนี้เขา เคยเล่าอยู่ค่ะ

ว่าเหมือนคล้ายกับว่าเขาแบบเหมือนหากินกับผีแหละ

ทำไมอะผู้ติดตามมาเหรอ
เออเป็นผู้ติดตามคุณน่ะบ้า

ข่าวทั้งประเทศจะต้องมาลงที่ด่าฉันนี่แหละนึกออกป่ะหยุดไปบ้าง
อายุอนามก็เยอะแล้วแค่นี้ทัวร์มันยังไม่ลงไม่พออีกแล้วอีผี
อีบ้า มันไม่มีอะไรนะไอ้เรื่องนี้มันนานมากแล้ว แล้วก็แบบต่อไป
ต่อไปนี้จะไม่ออกรายการแล้วไม่อยากจะเล่าอะไรแล้วเล่าแล้วเป็นเรื่อง
ถ้าใครที่ไหนบอกให้ทำที่ไหน ไม่มันเป็นการพูดคุยกันเรื่องของประสบการณ์ในอดีต
ว่าเออไปทำไอ้นั่นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีคนก็ดันเอาไปแบบเอาไป
ไปทำกันเองเสร็จปุ๊บพอถูกด่าปุ๊บหาทางออกไม่ได้

ส่วนมากเขาจะชื่อกัญชัยมดดำก่อนหรือเปล่าคะ
มดดำก่อนสิเพราะมดดำพูดไงกัญชัยไม่เคยพูด

ชัยไม่เคยพูด แต่มดดำมันลากกัญชัยไปตลอดแต่ทั้งหมด

ไม่ใช่แต่ไม่เล่าไม่อยากเล่าแล้วจริง

เราเพิ่งคุยกันนะว่าไม่อยากออกรายการแล้ว

ไม่หาทางออกหรือเปล่าเพราะเสาร์อาทิตย์คุณแม่ก็มีคิวให้เขา

ก็คิดเราเล่าจนไม่รู้จะเล่ายังไงแล้วอะนึกออกป่ะ
ต้องหาเรื่องอะไรแล้วถ้าสมมุติย้อนกลับไปยี่สิบกว่ามันก็อยากเด่นอยากดังอยากมีชื่อเสียง
แต่วันนี้สี่สิบกว่าปุ๊บให้มาฝังแล้วตาบอดกูไม่เอาไม่อยากเป็นแบบกระเทยพิการ
นึกออกปะล่ะ ฮะอายแล้วสมเพศกูคนสาบแช่งตอนเวลานอนบนเตียง ใช่ไหม ทำไมอะ อืม เออเอา
หลักล้านหลักล้านเขาก็เลยบอกว่าจ้างลิเกไปแก้บนที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าได้โชคติดต่อกันมายี่สิบงวดเลยนะจ๊ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานที่วัดโพธารามค่ะ
อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ

ก็เดินทางกันมากราบไหว้ขอโชคลาภ
แล้วก็เลขเด็ดในช่วงโค้งสุดท้ายกันนะคะ
ของการออกสลากรางวัล

คือบรรยากาศเนี่ยก็ต้องบอกว่าคึกคักมากทีเดียวค่ะ

ตัวเองจะมีโชคจากการขอเลขเรือตะเคียนทอง

หลังจากให้โชคติดต่อกันกว่ายี่สิบงวดแล้ว
ซึ่งตัวเลขบางส่วนที่หลายคนมองเห็นเนี่ยนะคะ

บางคนเห็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสี่เลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้า
เนี่ยเอาอย่างนี้มามาออกนะ

ก็มาทวงให้ผมไปเต้นระบำไก่หน้าตะเคียนอีก
ก็รอ แม่งทวงผมตลอดเวลาเลย
รอ รอ สถานการณ์ ก็ สถานการณ์มันดีขึ้นเราก็ไปแน่นอนพี่

มดดำไปด้วยกันนะ ไม่ไปไม่ว่าง

เขาบอกว่ามีหญิงสาวรายหนึ่งที่โชคดีจากการมาขอเลขเรือ
ตะเคียนทองแม่สันล่า
รับรางวัลใหญ่รวมเป็นเงินหลักล้านบาท
ก็เลยมีการจ้างลิเกชื่อคณะพรเทพพรทวีเนี่ย
รำแก้บนให้ชาวบ้านได้ดูกันด้วย

เพราะว่าแกถูกเป็นล้านอะ
เขาก็เลยต้องแบบว่านิดนึง

คนรอนกเอี้ยงนะคุณแม่เขาบอกน้องโอเลี้ยงอยู่ไหน ไหน ทำไมไม่มี ภาคลิงสแม อ้วนจากเจ้าของ เออไปไหนแล้วโอ ไปไหน เออไหนอะ ทำไมไม่เห็นพูดอะไรเลยอะ ไหนอะ ไม่ก็
อยู่ไหน มีดราม่าอีกอันนึงเนี่ย ลิง แสมอ้วน หนุ่ม นก เอี้ยง นกเอี้ยงในนี้ไม่มี ไปว่าอยู่ต่ออยู่ในสกิ อยู่กับลิงอยู่กับลิง อ๋อเหรออยู่กับ อ๋อ อะไป นกเอี้ยงอยู่กับลิง พี่เจอลิงยัง อืม ลิงก็อยู่
ข้างหน้า งงไปหมดเลย สิงสาราสัตว์มา
เยอะเอาไปเรื่องลิงก็ซิล่า
ฉันก็พยายามจะหาข่าวนกเอี่ยงให้นาง เนี่ยก็คือลิงเมื่อกี้เนี้ยนะครับก็คือสรุปแล้วเนี่ย
มันก็เป็นประเด็นเพราะว่าเจ้าของเขาเลี้ยงมาสามปีกว่า
สามปีเก้าเดือนเลี้ยงแต่เด็กคือหมาเนี่ยมันไล่กัดลิง
แล้วก็พ่อแม่มันตายเขาก็เลยเอาลิงตัวนี้มาเลี้ยง
ชื่อว่าก๊อสซิล่าเป็นลิงสแหมปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
บอกเขาโทรศัพท์ไปถามทางอุทยานแห่งชาติแล้ว
อุทยานคนรับโทรศัพท์บอกว่าเลี้ยงได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำใบ
เขาก็ไม่รู้เขาก็เลี้ยงของเขามาเอาไปที่ตลาดด้วยไปอะไรด้วยต่างนานาเนี่ยนะครับ
แล้วก็ให้มันเลี้ยงเหมือนลูกอะเลี้ยงเหมือนลูกแหละ
มันอ้วนไปถึงยี่สิบโล มันกินเยอะเหรอ
มันก็เป็นประเด็นเลยนะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางกรมอุทยานเขารู้
เขาก็เลยส่งหน่วยงานของเขาเนี่ยมาเอาเจ้าลิงตัวนี้กลับไปรักษา
โดยการที่ต้องไปให้มันลดความอ้วนกลับคืนสู่วิถีของมัน
ในนี้ประชาชนก็บอกว่าเฮ้ยเขาอยู่กับทางคนมาตลอดคนมาตลอดอะ
จะไปอยู่อย่างนั้นได้ยังไงถูกไหมฮะเข้าใจความรู้สึกของเขาบ้างนะ
คือมันติดคนนะอยู่กับพ่อแม่เขาอะไรอย่างนี้
แล้วพ่อแม่เขาก็รักร้องไห้กันนะเวลามาเยี่ยมอะไรอย่างนี้

แต่ทีนี้ในมุมของวันนี้ก็มีโอกาสคุย
ปรากฏว่าทางในมุมของทางฝั่งของอุทยานเขาก็มีเหตุผลบอกว่า

ไม่ใช่ลิงเลี้ยงให้เป็นคนเพราะว่ามันต้องมีฝูง

แต่มันอยู่ไม่ได้แล้วพี่หนุ่มอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วอ่าแล้วก็
เดี๋ยวสิมันต้องอยู่กับฝูงของมัน
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็เอาลิงตัวนี้ไป
อีกอย่างหนึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปอยู่ตามบ้านเรือนไม่ได้
ถ้าเขาคืนลิงตัวนี้ไปก็จะกลายเป็นว่า
คนอื่นๆที่เข้าไปยึด สัตว์ ลิง ยึดยึดลิงยึดสัตว์ต่างๆนานามา ลิงมาลิงมาเลี้ยงอีก

มันก็เลยเป็นเป็นข้อจำกัดของเขาอันนี้ในมุมของอุทยานนะ
แต่ในมุมของ ตัวลิงเองในความเป็นจริงว่าความเป็นจริงล่ะ

มันโตมากับคน มันสูญเสียสัญชาตญาณของความเป็นสัตว์ป่าไปแล้ว

ทีนี้ทางหมอเขาเลยต้องการที่จะปรับให้มันไปอยู่กับฝูงลิง
แต่ทีนี้ถ้าสภาพตอนนี้เอาไปอยู่ในฝูงปุ๊บ
มันจะโดนฉีกฉีกเลยนะตัวอื่นตาย
คือลิงตัวอื่นหัวหน้าฝูงจ่าฝูงมันจะฉีกลิงมันจะฆ่าลิงตัวนี้เลย
แล้วลิงตัวนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วในนั้น
เขาก็ต้องเอามาค่อยเลี้ยงปรับจูนนะฮะ
แล้วสุดท้ายถ้ามันเข้าป่าไม่ได้ก็คือไก่ต้องเป็นลิงเลี้ยงไปเลย

แล้วลิงเนี่ยมันเคยอยู่ในห้องกว้างในพื้นที่เปิด
อาบน้ำฝนตกฟ้าร้องมันก็จะคุมโปรงอะไรของมัน

แต่ว่าอุทยานเนี่ยคือเขาเอาไปอยู่เนี่ยก็ต้องอยู่ในกรง
ซึ่งกรงเนี่ยทางเจ้าของลิงเก่าเขาบอกแหมมันก็เป็นสนิม
แล้วก็ไปทามันไปกัดมันบางทีมันก็ติดเชื้อติดอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็ไม่สบายใจกันอะไรแบบนี้
ก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นแต่ไอ้เจ้าลิงตัวเนี้ย

คือทีนี้ผมก็ถามเรื่องนี้กับทางทางเจ้าของเขาเหมือนกัน
เขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะไปกัดสุรุสุรายอย่างนั้น
แต่พอดีเนี่ยเขาบอกแล้วว่าอย่าเอามือไปโดน

แต่อันนี้คือทางทางพ่อเขาบอกมาแบบนั้นนะ

แต่ในมุมของทางนักข่าวก็บอกว่าเขาขอแล้ว

ก็สองมุมก็เรียงตอนนี้ยังไม่รู้คืออะไรกันแน่

ก็อาจจะเป็นว่ามันห่วงเจ้าของหรืออะไรก็แล้วแต่

ประเด็นที่แน่ตอนนี้ เขาไม่คืน

ก็คือว่าต้องรอไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
มันจะมีกฎหมายลูกฉบับใหม่ออกมาว่าสามารถที่จะย้ายลิงเนี่ย
ไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นโรงพยาบาล
ซึ่งอยู่ในองค์กรของกรมอุทยาน

แต่ณวันนี้ระยะทางเนี่ยคือต้องเอาลิงเนี่ยทำให้ผอม

และต่อไปเนี่ยก็คือพยายามปรับจูน
ให้มันกลับไปคืนสัญชาติยานของความเป็นลิง

คืออันนี้เล่าให้ฟังทั้งสองมุม
เหมือนหมาป่าคนเอาหมามาชะนีอย่างเงี้ย
เอาชะนีมาเลี้ยงมันจะมันก็ติดคนเวลามันจะติดคนมันติดคนนะ

เข้าใจแต่ทีเนี้ย แต่ทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเขา มันก็ยังมี

เข้าใจตรงกันหมดว่ามันความรู้สึกมันเป็นเรื่องของความรู้สึก
ถูกไหมฮะ แต่ในมุมของกฎหมายเนี่ย แต่กฎหมาย
มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอะสมมุติว่า
วันนี้เขาเอาลิงตัวนี้คืนเจ้าของไป

เนี่ยมันจะกลายเป็นบรรทัศน์เกิดขึ้นไง

ประเด็นนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นปัญหาโลกแตก

แล้วสรุปเจ้าของเขายังไปหามันทุกวันเหรอ?

แต่มันอยู่ในกรงไงมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่เปิดแล้วมันก็เหงาว่ามันอยู่คนเดียวอะ

อยู่กับคนเขาเรียกมันลูกเปิดเพลงมันฟังอะไรอย่างเงี้ย

บอกว่าถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างนี้อายุมันจะสั้น

ถ้าเกิดว่ามันมาอยู่รวมกับคนแล้วมันกลายเป็นเป็นเป็น

บ้านปลายชีวิตมันจะผิดเพี้ยน

เจ้าโอเลี้ยงใบ้หวยนี่
คือปกติเนี่ยก็คือทุกงวดเนี่ย
หลายคนเขาก็จะถูกกันเยอะถูกไหมคะ
ล่าสุดที่บริเวณวัดเยื้องคงคารามนะคะ
ก็อยู่อ่างทองเนี่ยก็พบชาวบ้านนักท่องเที่ยว

เจ้าเลี้ยงนกเอี่ยงดำก็ไปกันหาเขากันอย่างคึกคัก
หนุ่มใหญ่ชาววิทยาก็เดินทางมาพร้อมกับมะยงชิดจ้ะ
เอามายงชิดหนึ่งถุง ไปให้น้องไปให้น้อง
แล้วก็เตรียมตัวเลขมาให้เจ้าโอเลี้ยงเนี่ยจิกหน่อยจิกออกมาเป็นสามสี่เก้าค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาเจ้าโอเลี้ยงยังคงจิกกันต่อ
จิกเลขเสี่ยงทายเป็นเลขสี่เจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็เจ็ด
ก็ต้องรอดูว่ารอบนี้น้องจะจิกออกมาถูกไหม
แล้วก็อะไรนะจ๊ะ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เก้า คนก็ไปให้มันจิกทั้งวัน
ต้องจิกแค่สาวทำไมไม่ไปจิกห้าจิกสี่แบบจิกแบบสี่เบอร์ห้าเบอร์สิบเบอร์อย่างเงี้ย
หรือให้จิกพอสามเลขปุ๊บดึงออกหมด

สวดนะ พระสวดอยู่ สวดที่สวดสวดให้ใครไม่รู้
พระสวดอยู่โอเลี้ยงก็จิกกรอบไป งงอะ
เดี๋ยวนะคนจุดทูปบอกด้วยเหรอ?
จุดทูปด้วยเหรอเวลาไปให้เจี๊ย
ใครจะมาวัดนี่ก็คือต้องเอาเลขมาให้โอเลี้ยงจิก

เพราะเป็นหน้ามะยงชิดอร่อยที่สุดเป็นหน้ามะยงชิด
ใคร นี่ไง โอเลี้ยง หนุ่มใหญ่อยุธยา
เอามาให้โอเลี้ยงกินเธอ เอามาให้โอเลี้ยงไม่ได้ให้หนู หนูมาให้หนู
ไมรถเมย์กินตกใจ ไม่ไม่หนุ่มใหญ่
ถ้าหนูให้เลขได้คนคงมีคนเอามะยงชิดมาให้หนูกินล่ะ
นี่น้องสายลมที่พัดวงกลมบอกว่าพี่หนุ่มนั่งไขว่ห้างระวังโดนลุงตำหนินะ
เอาแม่ไว้ทำไม เอาขาลงก่อน
เมื่อกี้ฉันโดนแต่วันนี้เขาก็ออกมาพูดกันหลายเรื่องนะ
เรื่องว่าจะขึ้นภาษีจริงหรือเปล่าซึ่งเขาออกมาปฏิเสธกันหมดแล้ว
เรื่องนั่งไขว่ห้างเนี่ยก็มีข่าวถึงขนาดว่าห้ามนักข่าวที่นั่งไขว่ห้างเข้าสภาเขาบอกไม่จริง

วันนี้น่าจะสรุปดราม่าทั้งหมดของนายกเพราะเป็นวันนายกเดย์
ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องราวของนายกไม่ว่าจะเป็นขึ้นภาษี
ไม่ว่าจะเป็นตำหนินักข่าวนั่งไกวห้องใจห้าง

ราม่ามีทุกวันเลยอะค่ะ ก็เป็นประเด็นเกิดขึ้น
เอานี่คุณพี่มดดำสร้างเรื่องนี้ไว้วุ้นเส้นจะแต่งงานพี่วุ้นจะ

สิบ พี เอ สี่บวก เอาล่ะ

อ่าอืมคุณอะไรนะคุณคุณแก๊ปเหรอแก๊ป

วันนั้นแก๊ปอุ้มแมวมาที่เต็มสตูโปรแก๊ป

พอพอแล้วพอแล้วไม่ต้องพูดแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
แต่งงานแล้วมดดำลั่น ฉันถามนางว่าวุ้นแกจะแต่งมาสรุปว่าเขาบอกนางบอกรักครั้ง
ใช่ไหมน่ะแฟนนางคนนี้มันพีเคไม่เคยเจอตัวจริงเขาไหมไม่เคยอ่าพี่พีเค
ใช่ แล้วคนคน แต่คุณแม่ก็เก่งนะ
คุณแม่ไม่เคยเจอตัวจริงของคนในข่าวเลยแต่ว่าคุณไม่รู้หมดทุกเรื่องเลยอะ
เพื่อนอะไรตัวฉันเอง พักพักพักพัก เอาพัก

มีรับได้หมดแหละ เอ้าไปไป

ขอให้ร่ำรวยกันนะครับ พรุ่งนี้ ลอตเตอรี่ออกนะก็ขอให้รวยค่ะใช่
เล่นหวยระวังเหลือแต่

เซ็นไว้หน่อยเก็บไว้กับตัวแล้วกัน นะ เนาะ แต่

ค่ะ ดูดิแก้ดูดิ เนี่ยที่เวลา

สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ